วันนี้เดี๋ยวพาไปทานอะไรอร่อยที่มันการันตีเลย

เอ้านี่อย่างน้อยเนี่ยนะผมมีอยู่ที่หนึ่งที่บ้านผมเนี่ยนะ
การันตีเลยว่ากล้วยอบน้ำผึ้งไม่อร่อยนี่เดี๋ยวให้ตังค์เลย

ไปเอาตังค์กับเจ้าของร้านดีเอาตังค์ที่

แต่ว่าอย่างนี้ไม่ต้องได้ตังค์ไม่ต้องอะไรเลย
ร้านที่ดิฉันจะพาไปยิ่งกว่าคุณอีก
การันตีว่าถ้าไม่อร่อยนะ

ร้านเขาบอกคุณอ่านดูสิอ่านว่าอะไร
กล้วยทอดสามพระหน่อไม่อร่อยให้ตุ๊ด
ให้ถีบนี่แหละเห็นโซโลแกนร้านสะดุดตาอย่างนี้นะคะ
เป็นความตั้งใจแหละที่จะดึงดูดลูกค้าของเจ้าของร้านเขา
ก็คือนางสาววัลยาแดงกันลันอายุสามสิบแปดปี

เนี่ยคนนี้เป็นเจ้าของร้านนะคะ
เป็นเจ้าของร้านกล้วยสยามสามพระหน่อ
ขายอยู่ที่บริเวณหน้าวัดสาลาลอยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

และที่สำคัญนี่คุณเห็นชุดที่แม่ค้าเขาสวมใส่ทอดกล้วยไหม

เห็นแล้วต้องบอกว่าอุ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้ว

เขาใส่ชุดตะเบงมารเป็นแบบไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สร้างจุดขายสร้างแรงดึงดูดให้กับลูกค้า
แล้วก็สร้างรายได้ได้วันละเกือบ สี่พัน บาทเลยนะคะคุณ

เห็นเจ้าของร้านแบบนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านขายกล้วยทอดมานานแล้ว
แต่ว่าแหมตอนแรกก็ขายไม่ค่อยดีขนาดนี้

จนปีที่แล้วเนี่ยลองดูอีกสักตั้งหนึ่งเปิดขายอีกครั้ง

อะไรฮะ ว่า ไปบนย่าโม

ขอให้ลูกค้ามาซื้อเยอะขายดิบขายดี
ถ้าเกิดว่าสมหวังจะนุ่งชุดไทยเหมือนชุดย่าโมเนี่ย

เพราะว่าย่าโมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวโคราช ใช่
นี่แหละค่ะแล้วก็ทำให้ขายดิบขายดีแบบนี้
ก็เนี่ยคุณมีแบบเอกลักษณ์ที่สามารถทำให้คนจำได้

นี่ถ้าผมเป็นผู้สื่อข่าวผมจะไปถามเขาซะหน่อย ค่ะ
ตั้งแต่ขายมาเนี่ยเคยโดนถีบ